เล่าว่าเราจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้
เหมือนเหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้
นักศึกษาสาววัยสิบเจ็ดปีค่ะคุณผู้ชม
นักศึกษากำลังนั่งทานข้าวอยู่วัยสิบเก้าปีนะคะ
นั่งทานข้าวไข่เจียวอยู่ข้างทาง
ตอนแรกเธอได้รับบาดเจ็บสาหัส
สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนข้าวของในร้านกระจัดกระจายไม่เหลือแม้แต่ชิ้นดี
อยากให้ดูภาพบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
นี่ค่ะหลังเกิดเหตุแล้วกู้ภัยเอ่ยตำรวจเอ่ย
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเอ่ยต้องช่วยปฐมพยาบาล
ผู้หญิงคนนี้น้องนักศึกษาวัยสิบเก้าปี
อนาคตน้องกำลังจะสดใสนะคะแต่สุดท้ายไม่รอดค่ะ
เจ้าหน้าที่พยายามยื้อชีวิตสุดแล้วแต่ไม่ไหวนะคะ
น้องไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แล้วเนี่ยค่ะสภาพพังยับแบบนี้คุณสุภาษาราคุณผู้ชม
นี่คือร้านขายข้าวไข่เจียวติดกับร้านสะดวกซื้อ
ริมถนนบางแสนสายสี่เหนือตำบลแสนสุขอำเภอเมืองชลบุรี
คุณคะระเนระนาดไปทั่วเลยค่ะ
เก้าอี้ทั้งจานทั้งชามพังหมด
ยังไม่หมดนะคะนอกจากข้าวของในร้านขายไข่เจียวแล้ว
รถฟอร์จูเนอร์เนี่ยยังพุ่งไปชนรถเก๋งอีกสามคัน
ที่จอดอยู่ในลานจอดรถของหอพัก
คุณดูสิเห็นไหมเรื่องของอุบัติเหตุ
แปลว่าเหตุที่เกิดขึ้นไม่คาดคิด
มันเกิดขึ้นไม่เลือกที่ไม่เลือกเวลาจริงนะ

น้องเนี่ยตอนแรกเจ็บสาหัสนะคะสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เราไปสอบถาม คนขับรถฟอร์จูเนอร์อายุสิบเจ็ดปีเอง

นี่ชื่อว่านายนัทพัฒน์กุญชัยวิวัฒน์กิจ
เขาบอกว่าตอนที่เขาจอดรถเนี่ย
ดับเครื่องยนต์แล้วก็ลงไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
เสร็จแล้วปุ๊บกำลังจะกลับขึ้นมาบนรถ
จู่รถก็พุ่งออกไปทันทีโดยที่เขาไม่ทันตั้งตัว
เขาตกใจมากทำอะไรไม่ถูกเหยียบเบรกก็ไม่ทัน
สุดท้ายก็เกิดเหตุสลดนี้ขึ้นนะคะ
เราถามเจ้าของร้านขายข้าวไข่เจียว
นี่จะบอกว่ารอดตายแบบบุดหวิดเช่นเดียวกัน
ชื่อว่าคุณยอแสงเหมพระสุธา
คุณยอแสงบอกว่ารถกระบะเนี่ยพุ่งมาเร็วมากและชนแรงมาก
ชนเข้าไปที่ร้านพังเสียหายคือไม่เหลืออะไรเลยอะค่ะ
ไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่ตัวเธอรอดมาได้
เธอบอกว่าเธอเองก็รอดตายแบบบุดหวิดนะ

เพราะจังหวะที่รถฟอร์จูเนอร์พุ่งชนมา
เบียดตัวเองไปติดกับโต๊ะเลยนะ
เพราะดีมากที่คนขับรถฟอร์จูเนอร์

มิฉะนั้นแล้วเธอก็คงไม่รอดเหมือนกัน
ตำรวจบอกว่าจะต้องมีการควบคุมตัว
หนุ่มวัยสิบเจ็ดปีหรือว่านายนัทพัฒน์ไปสอบปากคำ
แน่นอนว่าต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย เบื้องต้น
ตำรวจคาดว่าเกียร์มันน่าจะค้าง
แล้วคนขับรถก็ไม่คุ้นชินกับรถคันนี้ด้วย
คุณประมาทไงคุณบอกว่าคุณไม่ได้ดับเครื่อง
แล้วคุณก็ลงไปซื้อของทำไมไม่ดับเครื่อง
ให้สนิทแล้วก็ปิดทุกอย่างให้เรียบร้อย
แล้วลงไปซื้อของถูกไหม
นี่เกิดจากความประมาทโดยแท้จริงเลย
คุณผู้ชมดูไว้เป็นอุทาหรณ์ตั้งแต่ข่าวแรกกันเลยนะคะ